คุณผู้ชมฮะเหตุนี้ต้องรีบไปช่วยกู้ภัยหน่อยนะฮะ
เพราะว่ากู้ภัยนั่งอยู่ท้ายรถกระบะแล้วก็หงายหลังตกลงไป

เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่าเหตุที่กู้ภัยคนนี้หงายหลังลงไป
เพราะอะไรใบ้ไว้ก่อนเพราะงูเหลือมยาวสี่เมตร
งูเหลือมอยู่ตรงไหนกู้ภัยนั่งตรงไหน

คือนายนิกรนาคประสิทธิ์อายุสี่สิบหกปีนะครับ
เป็นทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเมืองพัทยา

ศีรษะกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งเลยคุณ
เพราะว่าศีรษะบวมเลือดไหลออกหูนะฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองกว่า
ส่วนกระบะคันเกิดเหตุสีขาวทะเบียนผอพึ่งยอยักษ์หกหกหนึ่งหกชนบุรี
จอดอยู่ใกล้กับทางเข้าสารจังหวัดพัทยานะครับ
เป็นกระบะของชุดปฏิบัติการฝ่ายงานป้องกันของเมืองพัทยา
คุณผู้ชมฮะท้ายรถกระบะมีอะไร

ในกระสอบแล้วมันโผล่ออกมามีอะไร

คุณผู้ชมงูเหลือมยาวสี่เมตรน้ำหนักเกือบยี่สิบกิโลกรัม
นี่เพิ่งไปจับมาจะไปปล่อยสู่ธรรมชาติไหมเนี่ย
ใช่ฮะไปจับมาใส่กระสอบ
แต่เจ้างูเหลือมตัวนี้มันตัวใหญ่

พอกระสอบปริงูมันออกมาได้
คาดว่างูตอนที่อยู่ท้ายรถกระบะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะคอยคุมงูไว้นะฮะ
ก็คือคุณพี่นิกรที่บาดเจ็บตกใจไงคุณ

รถกระบะกำลังเคลื่อนอยู่พี่เขาเลยตกท้ายรถ

อ๋อแล้วทรงตัวไม่ได้ใช่ครับลงไปนะคะ
คือเพื่อนร่วมงานของผู้บาดเจ็บนะฮะเล่าให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุ
ไปช่วยเหลือชาวบ้านจับงูเหลือมเข้าบ้าน
ภายในซอยเขาพัทยาสิบสอง
หลังจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ตัวใหญ่ยักษ์ก็ยัดใส่ถัง

เพราะงูเหลือมมีขนาดใหญ่มากนะครับ

เพื่อพาไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
โดยคนบาดเจ็บก็คือนายนิกรนั่งอยู่ขอบท้ายกระบะมาด้วย
แต่ระหว่างทางหัวงูมันโผล่ออกมาจากถัง
คุณผู้ชมไม่ได้กระสอบนะใส่กระสอบไม่ได้ต้องใส่ถังฮะ

น่าจะทำให้นายนิกรตกใจและพยายามยกขาหลบงูเหลือม
มือจับขอบท้ายกระบะไว้แต่ก็พลาดตกจากท้ายกระบะ

ยุทธนันซึ่งเป็นคนขับรีบหยุดรถลงมาดู
ปรากฏว่าเพื่อนแน่นิ่งอยู่กับพื้นแล้ว
ก็ต้องเรียกกู้ภัยท่านอื่นมาช่วยเหลือนะครับ
ถังมันดิ้นมันดิ้นดิ้นดิ้นดิ้น

เพื่อนผมมันก็คว้าไม่ทันมันจะจับกระบะแหละ
แต่นี่มือมันพลาดตกมาตรงข้างล่างเนี่ย

ใช่เพราะงูมันใส่กระสอบไม่ได้ตัวมันใหญ่

ตกใจแล้วก็ตกรถเลยอะครับใช่
โอ้โหนี่แหละฮะก็คนนั่งข้างหลังคงตกใจนะคุณนะ
งูมันโผล่ออกมาแบบนี้นะฮะ ค่ะ

เราก็ขอให้พี่นิกรปลอดภัยนะครับ